มิจฉาชีพในคราบลูกค้าแหม
ทำทีมาสั่งอาหาร
บอกกับคุณยายเจ้าของร้านอาหารเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาลูกน้องมา

ทำอาหารเตรียมร้อยไว้เลยมากินข้าวที่นี่
คุณยายก็ดีใจสิโอ้โหลูกค้าจะมาเยอะแยะเลย

ท้ายที่สุดไม่มาค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
เดี๋ยวดูนะลูกศรที่ชี้ผู้ชายเสื้อขาวคนนั้นแหละ

โอ้โห ผู้ชายคนนี้ สั่งใหญ่เลยนะ โอ้โ ฮ
เมนูต่างนานานะฮะมากันยี่สิบสามคน
เดี๋ยวจะมายี่สิบสามคนยายยายเตรียมไว้เลย
แกงปลาผัดกะเพราแล้วเห็นที่เขาสั่งไหม

เมื่อกี้เครื่องดื่มชูกำลังอีกสองขวดนะ

ร้านปากทางโภชนาอยู่ที่
หนองไผ่เพชรชบูรณ์ค่ะซึ่ง
ตอนจะจ่ายตังค์ตอนที่นั่งกินเนี่ยนะ

เดี๋ยวไปประชุมไม่เกินสิบนาที
เดี๋ยวผมกลับมาจ่ายตังค์ประชุมอะไรอะ
เกินสิบนาทีอันนี้ก็สงสัยแล้วนะ

เดี๋ยวผมจะพาลูกน้อง ยี่สิบสาม คน
กินข้าวร้านยายสักพักหนึ่ง

หายไปเลยคุณยายก็เห็นว่าเอ๊ะ

ข้าวหม้อนึงเอ่ยคือเขียนเอาไว้หมดเลย

ในขณะที่ตัวเองก็สั่งของกินของตัวเองเหมือนกัน

เขามาสั่งแล้วเขาไม่มาคือเขาต้องการอะไร

เงินตอนแรกค่าข้าวค่าเหล้าตอนแรก

หลอกสั่งยายไปงั้นแหละแต่ตัวเองก็จะชักดาบกินฟรีนะ
ใช่ค่ะส่วนคุณยายค่ะ

ไม่ใช่ประธานบริษัทประธานแสงอ่อน
คือชื่อของคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปี

จริงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแต่วันจันทร์นะหนู
ตอนบ่ายสามโมงผู้ชายคนนี้
จริงไม่ใช่ว่ายายไม่เคยเห็นหน้าเขานะ
เมื่อวันอาทิตย์ผู้ชายคนนี้นะ

ตอนนั้นเขาไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะหนู

จ่ายตังค่าข้าวสี่สิบห้าบาท

เขาก็มาสั่งผัดกะเพราเนื้อไข่ดาว
เอานั่งกินไปสามคำแล้วก็บอกยายน่ะ
บอกว่ายายเดี๋ยวเตรียมทำกับข้าวได้เลยนะ

ข้าวสักหม้อนึงลูกน้องผมเนี่ย

เดี๋ยวผมจะพาลูกน้องมากินให้หมดเลยเลี้ยงลูกน้องซะ

ใช่ และที่บอกว่าไม่ยอมจ่ายตังค์

ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือว่าเหล้าขาว

ทีนี้คุณผู้ชมยายบอกว่าเปิดร้านมานะ
ไอ้เงินทุกอย่างที่ยายเอามาทำ
คือหมายความว่ากับข้าวที่ยายทำไปยายใช้ตังค์ไง
ลงทุนไปไงพันสามร้อยกว่าบาทเนี่ยยายอะ
นอนไม่หลับเลยนะเพราะโจรเนี่ยมันไปเลยค่ะ
เอาฟังเสียงคุณยายหน่อยนะ เขาก็ไปแล้วแต่นี่โอ้ พอรู้ว่าพอรู้ว่าไม่ได้เงินแล้วเป็นไง
ลูกเอ้ยถ้าเกิดว่าเนี่ยเงินที่ยายลงทุนทำไปอะ
หนึ่งพันสามร้อยถ้าเกิดขายลูกค้าคนอื่นเนี่ย
ขายได้หลายเจ้าเลยนะแล้วเนี่ยทำไมมาทำกับยายแบบนี้
อย่าไปทำกับใครอีกนะเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อน
ยายก็เลยบอกไงบอกว่าให้ร้านค้าอื่นที่ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ตอนนี้

ถ้าเจอมิจฉาชีพแบบนี้บางทีเราไม่รู้หรอก

แต่ที่แน่เคลียร์เป็นเคลียร์เป็นส่วนไป

แล้วถ้าเกิดว่าสั่งเอาไว้เดี๋ยวจะเอาลูกน้องมากินเนี่ย
มัดจำก่อนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็ยังดีอะเนาะ